ไก่ไปชี้เป้าความปังที่วัดแห่งนี้
เป็นวัดที่บรรดาสายมูต่างเข้ามากราบไหว้
ขอพรเสริมโชคเสริมบารมีด้วย
เห็งจะปั๊วจะปังขนาดไหนติดตามกับช่วงพิกัดเฮ่ง

หมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะมาที่วัดแห่งหนึ่งนะคะ

เพราะว่าเป็นวัดที่ได้รับทุนการก่อสร้างค่ะ
มาจากหลวงพ่อรวยปาสาธิโกแห่งวัดตะโกนะคะ
และนี่ก็คือวัดเชิงเขานั่นเองค่ะ
พิกัดเฮงแรกนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นเขาค่ะ
เราก็ต้องมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำที่นี่ก่อนนะคะ
นี่ก็คือสารเจ้าพ่อห่มเขียวแล้วก็เจ้าแม่แตงอ่อนค่ะ
พิกัดเฮงวันนี้นะคะโชคดีมากๆเลยค่ะ
ที่ได้พระประหลัดนิวัฒน์อกินจโนนะคะ
เจ้าคณะตำบลป่าข้าวสารและเจ้าอาวาสวัดเชิงเขา
ซึ่งท่านเป็นคนออกแบบสิ่งก่อสร้างทั้งหมดนี้
เป็นคนนำพาชมวัดเชิงเขาเดินตามพระไปพร้อมๆกันเลยค่ะ

ศาลเจ้าพ่อเขียวเจ้าแม่แตงอ่อน
ก็เป็นสารที่มีมานาน หลายชั่วอายุคน
แต่ก่อนสารนี้ก็จะเป็นสารเล็กๆอยู่บนบนเขานี้
ก็มีชาวบ้านเขาให้ความเคารพสัทธา
พอสำเร็จเขาก็จะมาเอาของมาแก้
แล้วส่วนใหญ่อะค่ะคนที่เขามาขอพรที่นี่

เรื่องโชคลาภบ้างการไปสอบไปอะไร
ส่วนทหารเรื่องทหารเรื่องอะไร
แล้วส่วนใหญ่นี่ของที่ประชาชนเขา

แล้วก็มีใบสีบ้างเสื้อผ้าบ้าง

ระหว่างที่เราจะเดินขึ้นเขาค่ะ
ต้องมาขอพรให้ได้นะคะคุณผู้ชม
หลวงพ่อสังกระจายองค์นี้ก็เป็นของเก่า
หลวงพ่อสังกระจายก็เป็นออกจีน

ออกไปในศิลปะของจีน
แล้วก็มีหงอยู่ด้านบน
ก่อนที่จะถึงพระมหาธาตุนะคะ

นั่นก็คือวิหารหลวงพ่อรวยนะคะ
ถ้าใครอยากรวยต้องมาขอพรที่นี่เลยค่ะ
ก็คือวิหารที่ประดิษฐานหลวงพ่อรวยปาสาธิโก

ก็คือวิหารหลังนี้ก็จะสร้างอยู่บนก้อนหินทั้งหมด

ทำไมถึงมีไก่สองตัวอยู่ด้านหลังหลวงพ่อรวยด้วยอะคะ
มี เอกลักษณ์คือสัญลักษณ์ที่เป็นปีเกิดก็คือไก่ ค่ะ
องค์รูปหล่อหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อรวย
สร้างจากทองเหลืองหน้าตักกว้างเจ็ดเมตร
สูงแปดเมตรสามสิบห้าเซน
แล้วก็มีไม้พยุงเป็นต้นเป็นแก่นเป็นแกนกลาง
ซึ่งเป็นไม้มงคลที่อยากจะให้มีอยู่คู่กับวิหารหลังนี้ด้วย
ท่านเนี่ยไม่ได้ดลบันดาลให้ใครจนหรือรวยได้ นอกจากตัวเอง ถ้าเราทำตัวไม่ดี คาถาบทไหน ก็ไม่สามารถช่วยเราได้
และพิกัดเฮงจุดสุดท้ายของเราในวันนี้ก็คือ
นี่เลยค่ะ พระมหาธาตุเจดีย์ปาสาธิโกนะคะ

สวยงามใหญ่โตมากๆเลยนะคะ
ซึ่งด้านในค่ะจะมีหลวงพ่อแก้วประธานพรนะคะ
เดี๋ยวตามหมอไก่เข้าไปขอพรด้านในกันเลยค่ะ

ที่ไปที่มาของหลวงพ่อแก้วประธานพร
ก็คือสมัยก่อนญาติโยมหรือพระที่อยู่ที่วัดนี้
ชาวบ้านบริเวณนี้ก็จะเห็น

อาตมาก็มีแนวคิดว่ามีเจดีย์แล้วเนี่ยนะจะต้องมีพระพุทธรูป
ก็คือจะอัญเชิญดวงแก้วดวงนี้มาประดิษฐาน

ก็เลยตั้งชื่อพระพุทธรูป
องค์นี้ว่าหลวงพ่อแก้วประธานพร
คำว่าประทานพรก็คือจะเห็นได้ว่า
องค์หลวงพ่อแก้วนี้ปางพุทธกัป
ก็คือมือจะกลับข้างจากปางมารวิชัย
องค์พระพุทธรูปองค์นี้สร้างจากทองเหลือง
หนาประมาณ แปด มิลถึง หนึ่ง เซน
หน้าตัก เก้า เมตร สูง สิบห้า เมตร
ด้านในก็จะไปติดสถานต้นไม้พยุนดวงตาดำ
ทำจากนิลตาขาว
ทำจากมุกฐานก็จะเป็นหิน

นะแล้วมาประกอบเป็นฐานดอกบัว
แล้วอย่างหลวงพ่อแก้วประธานพรนะคะ

ส่วนมากก็จะมาขอเรื่องสุขภาพโชคลาภอะไรต่างๆ
แล้วแต่คนจะอธิษฐาน

ก็เหมือนกับเป็นการเสริมกำลังใจ
แล้วก็ให้เราไปลงมือปฏิบัติเอง

คุณผู้ชมคะและนี่นะคะก็คือถ้ำพระ
ค่ะโอ้โหเพราะว่าด้านในนี่คือเป็นหินธรรมชาติเลยใช่ไหมคะ
จะผสมผสานของเก่ากับของใหม่

เราเราก็ ให้ช่างมาแกะสลัก
แล้วอย่างด้านหลังนี่เรียกว่าเป็นพระประธานในนี้ได้ไหมคะ
อันนั้นจะเป็นปูนปั้นสดปางปฐมเทศนา
ด้านหลังเนี่ยค่ะที่เป็นเศียรพระอยู่ในธรรมจักรนี่

การที่เราสร้างก็คือเราผสมผสานกับศิลปะ
ที่ว่าไม่ไม่จำเป็นจะต้องมีทั้งทั้งองค์ก็ได้มีแต่เศียรเพื่อว่าจะให้โดดเด่นในเรื่องของมิติ
อย่างบริเวณนี้นี่ก็มีพญานาคด้วยใช่ไหมคะ จ้ะ
ก็สังเกตได้ว่าการที่เราออกแบบก็คือจะให้เป็นลักษณะของเหมือนกับพญานาคเลื้อยออกมาจากถ้ำ
ด้านในนู้นเกล็ดก็จะประดับเป็นเซรามิก แล้วพญานาคที่นี่ก็จะดูแล้วก็จะไม่ไม่มีหงอนก็จะเป็นชฎา
ราชานาคราช ก็จะเป็นชฎาที่มีเครื่องประดับตกแต่งอยู่ ก็คือเป็นเป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของสระบุรี ค่ะ ค่ะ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

คำตอบมาได้ เฟซบุ๊กแฟนเพจตลอดข่าว คอมเมนต์ใต้โพสต์นั่นคือการส่งคำตอบนะครับ